คำแรกมาดูที่เรื่องของคุณตูนกันหน่อยครับวันนี้คุณตูนพักหนึ่งวัน
ต้องตรวจสอบร่างกายต้องดูที่กล้ามเนื้อหน่อยว่าเป็นยังไงกันบ้าง
มายาวนานส่วนเรื่องของยอดบริจาคเงินล่าสุด
รายงานมาบอกว่าทะลุไปที่ หนึ่งร้อยหกสิบ ล้านบาทแล้วครับ
วันนี้ครับทางด้านของตูนบอดี้แลมแล้วก็คณะได้หยุดพักการวิ่งในโครงการเก้าคนละเก้า หนึ่งวันนะครับ
เพื่อไปตรวจเช็คตรวจสอบร่างกายนะฮะก็ประมาณหนึ่งทุ่ม
และทางทีมงานของโครงการเก้าคนละเก้าก็จะมีการไลฟ์สดความเคลื่อนไหวของตูนผ่านทาง เฟซบุ๊ก แล้วก็เว็บไซต์ด้วยนะครับ
มาเปิดประมูลด้วยนะครับเพื่อนำไปสมทบนะฮะเอาเงินไปสมทบในโครงการนี้ต่อไปครับ
ขณะที่เมื่อวานนี้คุณตูนและคณะก็วิ่งผ่านจุดเช็คพอยต์ที่สี่
คือโรงเรียนท่าบอนมิตรภาพเข้าสู่ที่อำเภอหัวไซครับจังหวัดนครศรีธรรมราช
โดยได้มอบทุนการศึกษาให้นักเรียนโรงเรียนบ้านปากมระวะจำนวน หนึ่งหมื่นสอง ทุนนะครับ
พร้อมมอบเงินสนับสนุนการศึกษาให้กับโรงเรียนด้วยอีกจำนวน ห้าหมื่น บาท
ซึ่งเป็นเงินทั้งหมดมอบให้กับโรงเรียนครั้งนี้เป็นเงินส่วนตัวของคุณตูนเองครับ
ท่ามกลางความปลื้มใจของนักเรียนของครูและชาวบ้านที่ชื่นชมน้ำใจของตูน
ไม่ได้มองข้ามโรงเรียนในชนบทห่างไกลในชุมชนแบบนี้นะครับ
ก็กล่าวขอบคุณประชาชนจำนวนมากที่ไปรอต้อนรับ
พร้อมขอโทษแฟนคลับที่ไม่สามารถเซ็นกีต้าให้ได้ทุกตัว
เนื่องจากว่าตอนนี้ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับคนที่หันไปใส่ใจเรื่องของสุขภาพแทนด้วยนะครับ
โอ้โหนี่คุณตุลทั้งเสียงแหบทั้งแบบหน้าคล้ำเนอะต้องวิ่งตากแดด
อันนี้ให้ดูแบบเรียลไทม์คุณผู้ชมเรื่องของยอดเงินบริจาค

นะครับหนึ่งร้อยหกสิบล้านกับอีกประมาณ เจ็ดแสนสี่หมื่น บาท
คุณผู้ชมก็ยังร่วมบริจาคได้วิ่งไป สามร้อยเจ็ดสิบสอง กิโลกว่า

นักธุรกิจที่เป็นผู้ที่ได้ชื่อว่าเป็นนักบุญด้วยครับ
ซึ่งเป็นคนที่รู้จักกันดีของชาวนครศรีธรรมราช
จำนวน สิบหก ล้านบาทก็จะมีการมอบ

คุณผู้ชมก็ส่งมาให้กำลังใจคุณตูนแล้วก็คณะได้
ตอนนี้ถือว่าเป็นนักร้องที่โอ้โห ทุกคนนี่ชื่นชมแล้วก็อยู่ในใจของคนไทย

เขาวิ่งจากใต้สุดจะขึ้นไปเหนือสุด
เป็นคนที่ทรงอิทธิพลคนหนึ่งก็ว่าได้